ถ้าของมีค่ามากกว่า สองหมื่นเนี่ยเราจะต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่
ก่อนที่เราเดินออกนอกประเทศไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ
ซึ่งเป็นของที่มีมูลค่าเกินกว่า สองหมื่น

เป็นเวลาตอนเที่ยงน่าจะประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ผ่านตมแล้วก็เอากระเป๋า
ไปที่ จะหยิบจะเอารอเอากระเป๋า
เดินทางเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะออกจากสนามบิน
แต่คราวนี้ทางกรมศุลกากรเนี่ยเขาขอตรวจเช็ค
ทางกระเป๋าเดินทางของเรา แล้วก็เขาเห็นเขาเห็นกวางเนี่ย
สะพายกระเป๋าใบนี้อยู่ เขาก็เลยขอดูกระเป๋าใบนี้
กวางก็โอเคให้ดู เพราะว่าคิดว่ามันจะไม่ มันไม่มี มันไม่มี
ปัญหาอะไรเพราะว่ามันเป็นของของที่เราใช้เป็นของที่เราซื้อมาใช้เอง
เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นของปีนี้ยังไงคุณต้องเสียภาษีนะ
กวางก็คือกวางตอบว่าโอเคค่ะ เสียภาษีได้ค่ะไม่เป็นไร
แต่ซึ่งกวางไม่ตอนนั้นที่เขาออกกฎหมายมาใหม่เนี่ย
กวางไม่เข้าใจจริงๆในข้อกฎหมายว่า
เราจะต้องโชว์กระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นของมีค่า
คือตรงนั้นทางที่ทางกรมศุลกากรเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็ได้ให้ความรู้กวางมาแล้วว่าถ้าของมีค่ามากกว่า สองหมื่น เนี่ย
เราจะต้องแสดงต่อเจ้าหน้าที่ก่อนที่เราเดินออกนอกประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเป็นของที่มีมูลค่าเกินกว่า สองหมื่น
หลังจากตอนนั้นเนี่ยกวางก็ คุยกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ได้จ่ายเงินสดสองหมื่นบาทนะคะแล้วก็ออกมากลับบ้าน
แต่กวางเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่ากระเป๋าที่เราใช้มาแล้วเนี่ย
หลักเกณฑ์ไหน ข้อไหนที่เราจะต้องเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์
ของทุกอย่างผมบอกให้ว่าของทุกอย่างมีภาระค่าภาษีทั้งสิ้น
แต่ว่าของใช้ส่วนตัวทุกอย่างรวมกันที่คนเดินทางเข้ามา
จะได้รับการยกเว้นรวมกันแล้วมูลค่าไม่เกิน สองหมื่น บาท
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วของที่ตัวเองนำเข้ามาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านาฬิกา
รวมๆกันแล้วมันอาจจะเกิน สองหมื่น บาทอยู่แล้วก็ได้ถูกไหม
แล้วโทรศัพท์มือถือที่ตัวเองถือไปเนี่ย
ราคามันก็อาจจะเกิน สองหมื่น บาท ก็ได้
การที่ซื้อของมาใหม่ของมาใหม่ทุกอย่างเนี่ย
จะต้องมีค่าภาษี แต่ถ้าเกิดของนั้นมันไม่เกิน สองหมื่น บาท

ก็จะพิจารณาว่าอาจจะไม่ต้องเก็บภาษี
แต่ถ้าเกิดมันมีของเก่าก็มีอยู่ในมืออยู่แล้ว
เช่นมีนาฬิกาใส่มาในข้อมือเรือนหนึ่งนะครับ

เรือนใหม่นี้จะต้องเสียภาษีครับถ้าเกิน สองหมื่น บาทครับ